รื่องศัยศาสตร์เหรอคะ?

งานอวตารนะคะเป็นโชว์จากอเมริกาค่ะ

ไปฟังสัมภาษณ์ดีกว่าว่ามันมาดามมดจริงหรือเปล่า
แล้วไอ้คลิปที่สู้กับหมาเนี่ยค่ะ
คือฮามากตอนนี้ล้านวิวแล้วนะจ๊ะ
ไปดูนี่ก่อนไปดูเรื่องอวตารก่อนค่ะ
ใช่คนจำไม่ได้เยอะมากแล้วก็
เมื่อกี้นี่ขนาดแต่งเป็นอะไรที่ไกลตัวแล้ว
เด็กยังร้องไห้อยู่เลยอะเด็กยังร้องไห้อยู่เลยอะเด็กยังร้องไห้อยู่เลยอะ
อยู่ร่วมเฟรมกับนักแสดงตัวจริงแล้วเขาแบบเขาบอกว่าเฮ้ยทำไม
ทำไมเราแต่งเยอะกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย นี่แต่งนานไหมคะแต่ง เป็น
วันเลยเหรอคะไม่นานชุดนี้ไม่นานเพราะว่าเราเหมือนกับว่า
มันไม่ต้องใช้อะไรมากมันไม่ต้องใช้อะไรมากอย่างนี้ค่ะ
ใช่พยายามอย่างนี้ก็คือเป็นแค่แค่ป่วยเป็นโรคก็คือ
เพาะเพาะโรคไว้อย่างเช่นเนี่ยเนี่ยค่ะเป็นหัดเยอรมันเป็นหัดเยอรมัน

คลิปค่ะคุณผู้ชมล้านวิวแล้วค่ะ
คลิปมาดามมดนะคะนั่งพ่นปากสู้กับสุนัข

แล้วว่าหมาสองตัวนี้จะจู่โจมนางจริงหรือเปล่า

ฟังเลยค่ะมาดามมดเปิดใจค่ะ

คนดูมากกว่าที่คิดเยอะมาก
คือไม่คิดว่าจะไปขนาดนั้น
เอาจริงเพราะว่าเราก็ถ่ายขำของเราอะไรอย่างนี้
ท่าทางมันจะเข้าไปกัดเราเหมือนกันนะ

ก็จะแบบจะหวาดกลัวว่าทำไมเราแบบ

จริงมันก็เราแบบมีความคุ้นเคยกันมาบ้าง

ถ้าคนเลี้ยงหมาจริงจะดูออกว่ารักษณะแบบไหน
ที่แบบว่าเป็นไม่เป็นมิตรอะ

เดี๋ยวจะมีอีกค่ะแต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนทาเก็ตแล้วเพราะตอนนี้เป็นหมาไม่ได้แล้ว
เพราะหมาเขาคุยกันแล้วเขาไม่โอเคกับเราแล้ว

ว่าชายคงต้องอยู่ตามน้ำ
อยากตามริมน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันเป็นห่วงค่ะ

เอาเป็นว่าก็ ดูฮากันไปนะคะ พักบ้างอะไรบ้างเนาะ